ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นค่ะแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย
ก็ชั่งน้ำหนักผ่านแบบไม่มีปัญหาอะไรนะคะ

และเกมนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเลยค่ะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นค่ะแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของสภามวยโลกหรือว่า ดับเบิลยู บี ซี นะคะแล้วก็อิรันดิอาส
รองแชมป์โลกอันดับที่สิบสองชาวเม็กซิกัน

ก่อนที่จะขึ้นชกเป็นคู่เอกในวันพรุ่งนี้

ชั่งได้ต่ำกว่าพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ค่ะ
ศรีสะเกดนะคะช่างได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ปอนด์
ส่วนเรื่องการเต้นของหัวใจทั้งคู่ไม่มีปัญหา
การวัดชีพจรของศรีสะเกดได้ ห้าสิบสอง ครั้งต่อนาที

ก็จะทำให้รู้ได้ว่าศรีสะเกดเหนื่อยช้ากว่าค่ะ
โดยสถิติการขึ้นชกของทั้งคู่

นะคะเป็นการชนะ สี่สิบหก ไฟล์ทนะคะ

แล้วก็เคยเสมอมาทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน

นอกจากศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นที่จะขึ้นชกค่ะก็มีคู่ประกอบรายการมากมายนะคะ
เป็นนักสู้ชาวไทย อย่างสแตมแฟร์เทคนะคะริกาอิชิเกะ น้องโอไก่ย่างห้าดาวยิม เพชรมรกตวอสังประภัย สิงห์ทองน้อยปอเตลกุล แล้วก็เพชรดำไก่ย่างห้าดาว
ก็ลดให้ด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกเชียร์ติดขอบสนามเชียร์ติดขอบทีวีก็ได้ค่ะ